ก็วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบ นี้นะครับ เป็นเวลาที่ครบ สาม ปีเต็มที่ชนาธิปสงกระสินนั้น
คือต้องย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด นู่นฮะก็สามปีที่แล้วฮะ
เกมนั้นเนี่ยชนะทิพย์ได้ลงสนาม หกสิบสี่ นาทีนะครับก่อนที่ถูกเปลี่ยนตัวออก
จากนั้นชนะทิพย์ก็ถือว่าเป็นกำลังหลักของทีมมาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันนะครับ
สถิติของชนะทิพย์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับลงเล่นไปแปดสิบเอ็ดนัดเป็นตัวจริงถึงแปดสิบนัดนะครับ
มีแค่เกมเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็ยิงไปสิบสามประตู
เวลานี้เนี่ยทีมได้กลับมาซ้อมเต็มที่นะครับตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายน ทุกคนก็มีความมุ่งหวังนะที่จะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง
บรรยากาศในทีมถือว่าดีมากนะครับเวลานี้ไม่มีนักเตะคนใดได้รับบาดเจ็บ
ส่วนความคืบหน้าการจัดการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษที่จังหวัดระยองนะครับในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของทางภาครัฐ
ในการเรียกความเชื่อมั่นให้กับชาวจังหวัดระยองนะครับโดยมีการแข่งขันสองคู่ครับ
และคู่ที่สองระยอง เอฟ ซี เจอกับชนบุรี เอฟ ซี ครับ
ก็ให้แฟนฟุตบอลเข้าชมได้ หนึ่งพันหกร้อย คนครับแบ่งเป็นสัดส่วนก็คือแฟนบอลเจ้าบ้าน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ คน
และทีมเยือนเนี่ยสามร้อยห้าสิบ คนครับคาดว่าจะมีการประกาศสัดส่วนแฟนฟุตบอลอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับ
แล้วก็คณะสื่อมวลชนเนี่ยอนุญาตให้เข้าสนามได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คนแบ่งเป็นช่างภาพข้างสนาม ห้าสิบ แล้วก็บนพื้นที่สื่อนะครับ
ก็สักประมาณหนึ่งร้อยคนครับ